การเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา

เต็มไปด้วยปริศนาและเงื่อนงำ

ได้บอกเล่าความจริงทุกอย่างกับคุณแตงโมหรือไม่

ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้
ทนายของคุณแม่คุณตังโมตอนนั้นยังเป็นทนายกฤษณะ
เคยไปยื่นเรื่องเพื่อขอคำปรึกษาและความช่วยเหลือในคดี
กับคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภา

กรรมธิการชุดนี้เนี่ยมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
อดีตผู้มนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ อยู่ในคณะกรรมธิการด้วย
จนนำไปสู่การผ่าชนะสูตรศพครั้งที่สอง
ใช่ค่ะและคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ไปร่วมสังเกตการณ์
แล้วก็ไปตรวจสอบหลักฐานในคดีก็คือเรือสปีดโบ๊ทลำนั้นอีก

อีกไม่กี่วันต่อมาตำรวจบอกแม่
กรรมธิการเนี่ยก้าวไก่การทำงานของตำรวจหรือเปล่า
เมื่อวานทนายเดชาบอกว่าคุณแม่คุณแตงโมก็เลยตัดสินใจว่า
เดี๋ยวจะไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภา
เพื่อขอถอนเรื่องที่เคยยื่นเอาไว้
ที่ขอความช่วยเหลือทางคดีของลูกสาวเนี่ยขอถอนออกมา
อันนี้ทนายกฤษณะนะฮะขอดูภาพวันนี้หน่อยครับ
บ่ายสองวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ คุณแม่ของคุณแตงโมนะฮะ
มีภาพวันนี้ไหมฮะนี่ครับ คุณแม่คุณแตงโมคุณแม่พนิดา
แล้วก็ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความนะฮะ
ไปยื่นหนังสือถึงนี่นี่คือคุณสมชายแสวงการ
ประธานคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค
เพื่อขอถอดถอนคดีของคุณแตงโมออกจากคณะกรรมธิการที่เคยยื่นเรื่องเอาไว้
ในเอกสารเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมีใจความระบุว่าอย่างนี้นะฮะ
บอกว่ามีกรรมธิการบางคนเข้ามาก้าวไก่การทำงานของตำรวจ
โดยเฉพาะสั่งให้สอบผู้เชี่ยวชาญและนำพยานเข้าเครื่องจับเท็จ
นำผลชนะสูตรพลิกศพของแตงโมออกมาเปิดเผยโดยไม่ได้รับอนุญาต
ให้สัมภาษณ์ในธรรมนองดิสเครดิตการทำงานของตำรวจและแพทย์นิติเวช
ทำให้ประชาชนสับสนด่าทอตำรวจ กล่าวหาว่าตำรวจเตะทวง ไม่ยอมส่งศพเพื่อผ่าชนะสูตรรอบสอง
แม่ของคุณแตงโมบอกว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
ซึ่งเป็นวุฒิสภาเป็นหนึ่งในกรรมธิการเนี่ยใช้อำนาจเข้าไปแทรกแซงการทำงานของตำรวจ
จนตำรวจถูกย่ำยีเกียรติได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์จนเสื่อมเสียรวมทั้งออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมากจนเกินไป
ทั้งเรื่องการนำผลชนะสูตรพลิกศพลูกสาวมาเปิดเผยต่อสาธารณะ ทั้งที่ผลชนะสูตรบางส่วนคือส่วนสำคัญของคดี
คือหลังจากที่ยื่นหนังสือกันเสร็จแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ยคือนักข่าวก็พยายามซักถามคุณแม่พนิดานะฮะ
นี่ฮะ คือถามเลยว่าแบบแม่ แม่ต้องการจะผลักหมอพรทิพย์ออกแล้วปกป้องตำรวจหรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย
คุณแม่ของคุณตังโมยืนยันว่าไม่ได้ปกป้องตำรวจนะฮะแต่ไม่ชอบที่หมอพรทิพย์ออกมาพูดมากเกินไป
ไม่ไม่ค่ะเอาความจริงมาพูดเลยเนี่ยเปิดไลน์ให้ดูก็ได้
เป็นการก้าวก่ายตำรวจ ซึ่งตำรวจเขาได้ทำงานไว้แล้วสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วหลายเรื่องมากๆ เกือบจะจบแล้ว แล้วคุณหมอเนี่ยเข้ามาเพิ่งเข้ามาทำให้ให้ ตำรวจเนี่ยเขาเขาเหนื่อยบอกตรงว่าคุณแม่เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนเขาทำงานคดีน้องโมนี่เขาเหนื่อยมากเลยนะ
เพราะว่าพยานก็เยอะ ณ เวลานี้เนี่ย จบแล้วเรื่องนิติเวชสำหรับคุณหมอเนี่ยจบแล้ว
ก็ไม่ต้องตรวจอะไรอีกแล้วใช่ไหมคะ เรื่องเรือก็จบแล้ว ไม่ไม่มีงานอะไรให้คุณหมอทำอีกแล้วค่ะ
หลายคนก็เลยมีคำถามว่าอะไรกันแม่

นี่ถอนเรื่องออกจากคณะกรรมธิการของวุฒิสภาที่เขาพยายามช่วยตรวจสอบกันอยู่
ตกลงมันยังไงกันแม่แม่คิดเองหรือว่ามีใครบอกให้แม่เนี่ยมายื่นอะไรยังไงหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะฮะคุณแม่คุณแตงโมเคยให้สัมภาษณ์กับ นี่ฮะไทยรัฐทีวีแล้วนี่แหละอืม ครับ ค่ะ
ตอนนั้นโทรไปหาคุณแม่นี่เห็นไหมโทรศัพท์มือถือนี่นักข่าวของเราเมมเอาไว้เลย
บอกแม่แตงโมนี่ฮะ บอกว่า เอาไว้หลังประกาศกลางงานไว้อะไรคืนที่สองเนี่ย
บอกว่าจะขออายัดร่างของคุณตังโมโดยหลังจากนี้เนี่ยจะให้หมอพรทิพย์
เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับศพของแตงโมเพียงคนเดียว
ตอนนั้นบอกกับเราอย่างนี้นะฮะ รวมไปถึงยังบอกถึงเหตุผลที่อายัดร่างของลูกสาว
ว่าแม่เป็นคนตัดสินใจเอง เพราะหลักฐานตำรวจมันอ่อน
ลองย้อนไปฟังวันนั้นนะฮะ
เพราะอะไรคุณแม่ถึงตัดสินใจให้ทางพี่กฤษเนี่ยมาดำเนินเรื่องในการอายัดศพกระทันหันแบบนี้อะแม่

ครับ อืม พี่พี่กิจไม่ได้ตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจแล้วพี่กิจไปดำเนินเรื่องต่อ
ครับเพราะอะไรอะคุณแม่เหตุผล

แม่ก็บอกสู้อ่าแล้วผมเดินเรื่องเลยนะ อ่า อ่ามาอย่างนี้เราก็มาอย่างนี้แหละ อืม
เพราะว่าคุณแม่ไม่มีพวกแล้วคุณกิจสนะที่อ่อนอ่อนพูดตรงนะคะอ่อน
แล้วทีนี้เขาไปเจอกันที่กรรมาธิการ ทั้งท่านเต้ท่านอะไรเนี่ย
ครับ ไปเจอทนายกฤษณะเนี่ยไปยื่นเรื่องที่กรรมาธิการ เขาก็อาสาที่จะมาช่วย ครับ

อย่างเงี้ยนะแล้วเขาก็เข้ามา ครับ ผม

ประโยคสุดท้ายคือชัดเลยต่อไปนี้คุณหมอพรทิพย์จะเป็นผู้ดูแลศพของน้องแตงโมแต่เพียงผู้เดียว
มีนาคมนะคุณเขียนมาสอน ที่คุยกับเราวันนั้นนะ นี่ผ่านมากี่วันแล้ววันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบแปด มีนาคม
วันผ่านมา วันนี้คุณแม่ ถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแม่ แม่หงายการ์ดบอกรู้เท่าไม่ถึงการ ค่ะ
ที่ผ่านมาหลงเชื่อคำแนะนำของทนายกฤษณะ ที่ไปยื่นหนังสือผ่านกรรมธิการของวุฒิสภาให้มาดูแลคดีของแตงโม
จนล่วงเลยถึงการไปยื่นเรื่องขอชนะสูตรพลิกศพรอบที่สอง ซึ่งแม่ยืนยันเหมือนเดิมว่าแม่ไม่เคยอยากให้ผ่าศพ
แต่ทนายกิจสนะกับหมอพรทิพย์เนี่ยยังไปดำเนินการจนเกิดการผ่าศพครั้งที่สอง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังสัมภาษณ์วันนี้นะฮะอ่าลองลองฟังสัมภาษณ์วันนี้นะครับ

แต่ทีนี้พอตรวจแล้วเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกัน มันก็เหมือนคุณหมอก็บอกว่าเหมือนกับที่คุณแม่เห็นนั่นแหละ เหมือนกัน ฟันก็มีหัวก็ไม่แตก เนี่ย ก็เหมือนกัน ส่วนอะไรอื่นๆเนี่ยนะคะ ก็คุณหมอก็จบลงแค่นี้นะ
ทีนี้เรื่องการผ่าศพอายัดศพเนี่ยวันนี้คุณแม่บอกว่าอย่างนี้นะ อะขอย้อนอีกทีแล้วฮะทุกผู้ชมครับวันที่ผู้สื่อข่าวของเราโทรไปคุยกับคุณแม่พนิดาเมื่อสิบสองมีนาคม คุณแม่เคยบอกเรื่องการอายัดศพของคุณแตงโมรวมถึงเหตุผลที่แม่ติดใจ นะเหตุผลที่ติดใจจนนำไปสู่การอืม ชนะสูตรศพการผ่าศพครั้งที่สอง
คุณแม่บอกว่ายังไงเนี่ยลองฟังนะฮะ มีเหตุผลในการจูงใจหรือว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้แม่ตัดสินใจได้โดยเร็วไหม
บอกว่าพี่จิ๋มได้เห็นรูปนี้ไหมโอ้โหมันมันถูกทำร้ายเต็มๆ มันไม่ใช่ว่าตกเรือมันโดนทุบอะทั้งหัวทั้งตัวทั้งอะไร มันครับงั้นก็แปลว่าหลังจากที่คุณแม่เห็นภาพเมื่อคืน นี้ ก็เลยเป็น สิ่งที่ช่วยภาพ เมื่อคืนนี้ใช่แล้วก็ ประกอบกับ ประกอบกับประกอบกับคุณแม่ได้

ไปยื่นเรื่องที่คณะกรรมธิการของวุฒิสภา ยี่สิบแปด มีนาคม
คือทุกผู้ชมฮะเราไม่ได้ว่าโอ้โห
ตั้งใจจะไปเอาสิ่งที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้

แล้วก็จะมาโจมตีอะไรคุณแม่ไม่ใช่นะฮะ
อยากให้ฟังข้อเท็จจริงว่าเออ
ในช่วงวันนั้นคุณแม่บอกว่าอย่างเนี้ยเหตุผลหนึ่งสองสามสี่แต่วันนี้ไอ้ค่ะ
เหตุผลของแม่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ดูมันแย้งกับในวันนั้นหรือเปล่าอะไรยังไง อืมช่วงเวลาที่ต่างกันเหตุผลของคุณแม่ก็เลยแตกต่างกันออกไป เพราะหลายคนบอกว่าเอ้า

แม่อย่าโกรธผมนะอย่าโกรธไทยรัฐทีวีนะ
คุณผู้ชมก็สงสัยแล้วค่ะสงสัยว่าเอ๊ะ
ตกลงคุณแม่คิดยังไงกันแน่เราก็ เลยพยายามจะอืม
หาคำตอบมาให้ทั้งความคิดของคุณแม่

อาจารย์ทงชัยเคยบอกว่าแม่ต้องไม่โกรธร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

คือวันนั้นกับวันนี้เนี่ยเหตุผลมันเป็นลักษณะอย่างนี้

คุณผู้ชมคือก็แอบงงเหมือนกันไงก็อยากจะรู้เหตุผลของคุณแม่
บอกเกิดอะไรขึ้นแม่บอกไม่เข้าใจแม่
หรือว่ามีใครบอกให้แม่มายื่นหรือเปล่ามาทำแบบนี้หรือเปล่า
เพราะหลายคนเขามองว่าการที่มีกรรมธิการมาช่วยตรวจสอบ
หรือว่ามีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์มาช่วยดูเนี่ย
มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับการเสียชีวิตของคุณแตงโมค่อนข้างมาก
การที่มีหลายหน่วยงานมาช่วยกันดูมาช่วยกันตรวจสอบ
มันควรจะก่อให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่หรือ

แต่เหตุผลของคุณแม่พนิดาในวันนี้เนี่ยอันนี้ต้อง

แล้วก็ทนายเดชาที่เป็นทนายของคุณแม่ณขณะนี้
อย่างเป็นทางการเลยอยู่คนเดียวเลยเนี่ย

เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
เพราะฉะนั้นก็เลยขอยกเลิกหมด

กรรมธิการวุฒิที่มาช่วยตรวจสอบก็ไม่ต้อง
ค่ะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็ไม่ต้องละ

ไม่ใช่แค่เรื่องถอนเรื่องที่เคยขอให้กรรมธิการของวุฒิสภาช่วยนะ
ตรงชุดของคุณสมชายแสวงการเนี่ย ค่ะ
ขอถอนเรื่องที่เคยแต่งตั้งให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์

เป็นผู้สังเกตการณ์ในการผ่าชนะสูตรรอบ๒

วันนั้นคุณเต๊สัตวรรษอดีตนักร้องดังกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยเข้าไปสังเกตการณ์ในห้องผ่าศพครั้งที่สอง

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์คุณแม่ก็บอกเหตุผลไปแล้วใช่ไหม

ไปแทรกแซงตำรวจหรือให้สัมภาษณ์เยอะเกินไปมันเป็นรายละเอียดข้อมูลทางคดีแล้วคุณเต๊ะล่ะคุณเต๊ะเขาก็บอกว่าเขาเป็นตัวแทนครอบครัว
คือวันนั้นมีข้อมูลที่ว่าเอาคุณเต๊ะมายังไง
คุณเต๊บอกเป็นตัวแทนครอบครัว
เป็นญาติทางฝั่งคุณพ่อคุณตังโมเป็นตัวแทนครอบครัว
แต่วันนี้คุณแม่บอกเหมือนกับบอกไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ เออ เอาไปกันใหญ่เลยทีนี้เอาตกลงยังไง แม่บอกไม่รู้จักด้วยซ้ำ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ กรณีของคุณเต๊สัตวรรษเนี่ยวันนี้นักข่าวก็ถามนะฮะ
แม่ยืนยันว่าไม่เคยรู้จัก แล้วไม่ได้มอบอำนาจ จากครอบครัวให้ด้วยนะฮะ
แต่คุณเต๊สัตวรรษเนี่ยสนิทสนมกับอาจารย์ธงชัยผู้ดูแลโบสถ์นะ ซึ่งตอนนั้นคุณแตงโมก็จะไป
ก็จะเจอกันที่โบสถ์นะฮะ คุณแม่พนิดายืนยันว่าวันนี้แม่เชื่อมั่นในกระบวนการสอบสวน
การทำงานของตำรวจทุกอย่าง เพราะตำรวจทำทุกอย่างได้ดีมากมาโดยตลอด และคดีใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว
ไม่อยากให้คนอื่นมาทำให้คดีสะดุด พร้อมกับยืนยันว่า ไม่ต้องเคลียร์ด้วยนะ
ไม่ต้องคุยด้วยที่มายื่นถอนถอนถอนเนี่ย หรือแม้กระทั่งแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ก็ไม่ต้องมาเคลียร์มาคุยอะไรกันอีก ส่วนการพบกันในวันนี้ของแม่
แล้วก็คุณสมชายแสวงการประธานกรรมธิการเนี่ยก็ได้ให้เหตุผลกับแม่นะฮะ
ว่าทั้งกรรมธิการแล้วก็แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยเอาละคุณแม่จะยื่นเรื่องถอนอะไรออกก็แล้วแต่
แต่คณะกรรมธิการจะขอทำตามหน้าที่ต่อไป โดยย้ำว่าการทำงานของกรรมธิการเนี่ย
จะระบุชื่อคนใดคนหนึ่งไม่ให้มาทำหน้าที่คงจะเป็นไปไม่ได้
อย่างเช่นแม่บอกไม่อยากให้คนนั้นมายุ่งคนนี้มายุ่งเพราะทำในนามของกรรมธิการ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะหากในสัปดาห์หน้ามีการพิจารณาคดีของคุณแตงโม
ที่คุณนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขามายื่นเรื่องเอาไว้ด้วยเนี่ย
กรรมธิการก็ต้องตรวจสอบแม่ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนี่คุณสมชายอธิบาย
เอาล่ะในส่วนของแม่ที่เป็นคุณแม่ของคุณตังโมผู้เสียชีวิต
มาบอกยื่นขอถอนแล้วที่เคยขอให้ช่วยไม่ให้ช่วย
แต่ยังมีคนอื่นเขามายื่น อืม แล้วกรรมธิการเองเนี่ย
ก็มีบทบาทหน้าที่ที่ต้องทำงานทางด้านนี้อยู่เหมือนกัน
เอาฟังคุณสมชายประธานกรรมธิการนะฮะ ก็มีหารือกันประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ข้อสั่งการอะไร นะครับวันนี้จะได้เรียนให้คุณแม่สบายใจนะ
เป็นคำแถลงที่ เป็นแถลงข่าวของผมเนี่ยยาวที่สุดในชีวิตเลยห้าแผ่น ประกอบข้อกฎหมายเลยแหละทั้งรัฐธรรมนูญทั้งพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกทั้งข้อระเบียบทั้งหมดเนี่ยเพื่ออธิบายแล้วก็อยากให้คุณแม่กับทนายเนี่ยได้เอกสารพวกนี้ จะได้สบายใจว่า
กรรมาธิการทำตามหน้าที่ส่วนคุณแม่จะถอนเนี่ยก็ เป็นตามหน้าที่ของคุณแม่ นะตอนนี้ครับอธิบายให้เข้าใจว่าไม่มีการไปแทรกแซง นะครับเราก็ยืนยันว่า กรรมาธิการทำตามตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายนะครับ นี่ฮะคุณ สมชายก็เอากฎหมายมาอธิบายคุณแม่เลยว่า อืมก็เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการ
เขาก็ต้องดำเนินการในส่วนของเขาต่อไป แล้วไม่สามารถไปแทรกแซงการทำงานของตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนได้อยู่แล้ว ใช่ค่ะทีนี้